คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเจอจัง
คุดมะยงชิดมะไฟมะนาวทุเรียนโอ้โหกล้วยมะพร้าวเยอะมากจริงๆค่ะแต่มีหนึ่งเรื่องที่เราฟังแล้วเอ๊ะจะขำออกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
คือพี่เท่งเล่าให้พี่ซีฟังนะคะตั้งแต่มาอยู่บ้านสวนที่นี่แปดปี
ก็มักจะมีเพื่อนบ้านคือคนแถวนั้นพอรู้ว่าเฮ้ยเท่งมา
มาทักทายกันหน่อยเออเพื่อนบ้านเนี่ยก็แวะมาเยี่ยมเยี่ยนกันคุณผู้ชม
แต่มีพี่อยู่ท่านหนึ่งค่ะมาแบบพิเศษแบบใหม่แบบสับไม่เหมือนใคร
ขับมอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะมาหยุดหน้าบ้านแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังวันละสองสามหน
เช้าทีนึงกลางวันทีนึงกลางวันตอนเย็นมาอีก
ยังไงล่ะพี่เท่งเปิดออกไปประตูหน้าบ้าน

เออแล้วเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเป็นแฟนคลับคุณผู้ชม

มีคนมาตะโกนตอนนี้ยังตะโกนอยู่ไหมคะ

มีเขาไม่ตะโกนหรอกเขาร้องเพลง

ถ้าวันนี้ร้องเพลงนี้เขาก็ต้องร้องไป

วันละเพลงมันจึงจะมีหมอลำมา
เออน่ารักดีน่ารักดีน่ารักดีอะไร
แต่ว่าพี่รักบ้านหลังนี้มากเหมือนกันนะพี่เนาะแปดปี

มีพื้นที่เดินแล้วบรรยากาศมันดีไง

ค่ะเราก็ทำกิจกรรมของเราได้

แกมีแบบว่าเก๊กหวยน้ำชาตอนเช้าด้วย

ย็นเลย เออสาบานเก๊

สักพักแกก็จะต้มไก่ให้เรากินด้วย

เพิ่งเคยเห็นมุมสูงอย่างนี้เนาะ
เคยเห็นแต่แค่แบบว่าอยู่ตรงหน้าบ้านบริเวณนั้น